ปกติแล้วเวลาปัญหาในครอบครัวเนี่ยเรามักจะได้ยินปัญหาผัวและเมียใช่ไหมครับ
หรือไม่ก็แม่ผัวลูกสะพ้ายล่าสุดครับเป็นกรณีของพ่อตาแล้วก็ลูกเขยฮะ
จริงเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็แยกกันไปแล้วนะครับใช้คำว่าอดีตก็ได้
อดีตพ่อตากับอดีตลูกเขยแต่ระหองระแหงกันล่าสุดพ่อตาครับ
นี่คือร่างของอดีตลูกเขยนะครับที่ถูกยิงนะฮะสองนัดเนี่ย สุดท้ายแล้วตายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ
เจ้าหน้าที่เร่งช่วยชีวิตนายณัฐพลอายุ สี่สิบสอง ปีครับ หลังจากที่ถูกยิงนะฮะ
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุจริงเขานั่งดื่มสังสรรค์กันนะ
ดื่มเบียร์กันอยู่ห้าคนหน้าบ้านพัก แล้วนายสมชายนายสมชายอายุหกสิบหกปี
เป็นอดีตพ่อตาของผู้ตายครับบ้านอยู่ไม่ไกลกันนะฮะประมาณสักห้าสิบเมตร
บุกเข้ามาถึงชักปืนยิงสองนัดครับคนในวงเนี่ยตกใจคือนัดแรกเนี่ยโป้งแรก
ยิงเหมือนกับเปิดทางก่อนโดยปืนกระบอกนี้ ทุกคนก็แตกตื่นวงแตกครับคราวนี้ ค่ะ
จากนั้นครับคนก่อเหตุก็คืออดีตพ่อตาใช้ปืนกระบอกนี้เดินเข้ามาในวง
แล้วยิงเปี้ยงอีกนัดหนึ่งฮะเข้าที่ร่างของนายนัทพลครับ
เพื่อนต่างก็พยายามที่จะยื้อแย่งแล้วก็จับตัวเอาไว้ดูสิครับเนี่ย
ซองกระสุนเนี่ยนะฮะ คนก่อเหตุถูกควบคุมตัวได้ครับ
ยังให้การวกไปวนมาคล้ายเหมือนจะเมาหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมคนนี้ครับอดีตพ่อตา
เขาบอกว่าจริงเนี่ยทะเลาะกับอดีตลูกเขยนานแล้วนะ
มีเรื่องกันนานแล้วแล้วก็ตั้งแต่อดีตลูกเขย
เลิกกันกับลูกสาวผมเมื่อห้าปีก่อนเนี่ยก็ยังทะเลาะกันเรื่อยมา
จริงนี่ไม่ใช่การยิงครั้งแรกอดีตพ่อตาบอกเคยยิงเขามาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งก่อนอดีตลูกเขยรอดตายแล้วก็เคลียร์กันจบ
มีการจ่ายเงินเยียวยาชดเชยไปแล้ว ก็นึกว่าเรื่องมันจะจบเท่านั้น
แล้วเคยยิงเขามาก่อนแล้วยิงเขาอีกมันเหมือนมันจะตั้งใจอยากยิงเขาเหรอ
รอบนี้อดีตพ่อตาอ้างว่าผู้ตายชอบมาพูดขู่ครับ
ขู่ว่าจะฆ่าล้างโคตรบ้างบางทีก็พูดพูดจากระทบกระเทียบครับ
บอกว่าเนี่ยแก่กระโหลกกะลาเหมือนกับหาเรื่อง
อันนี้ฝั่งอดีตพ่อตาเล่านะแล้วที่ยิงเนี่ยยิงแค่สองนัดเท่านั้น
ถ้ารัวกว่านี้รับรองว่าหมดแม็กซ์แน่นอน
เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบออาวุธปืน
ส่วนที่เห็นภาพล่าสุดเนี่ยครับคุณขวัญคุณผู้ชมนี่คือภาพบรรยากาศวันนี้นะฮะ
คุมตัวนายสมชายอดีตพ่อตาของผู้ตายไปทำแผนบริเวณจุดเกิดเหตุครับ
ลองดูภาพบรรยากาศตอนทำแผนหน่อยฮะ

วันนี้จะไม่ค่อยพูดแล้วที่พูดเยอะหน่อยก็คือตอนที่จับตัวได้หลังจากก่อเหตุนะฮะ
วันนั้นพูดเยอะเลยอ้าวลูกสาวของคนก่อเหตุก็เป็นอดีตเมียของผู้ตายนะครับ
บอกว่าจริงมันมีปัญหาระหว่าง พ่อตากับลูกเขยเนี่ยมาอยู่ตลอดเลย
แล้วเอาจริงนะคนที่ถูกยิงตายผัวเก่าฉันนั่นน่ะที่ผ่านมาเนี่ย
ฉันเองก็เคยถูกเขารังแกมาก่อนเหมือนกัน ลองฟังครับ
นรังแก ก็ปัญหาทั่วทั่วไปอะปัญหาลูกเขย อะไรอย่างเงี้ย กับเรากับเราก็มีปัญหาไงถึงหย่ากัน ลูกเขยและกับกับเราอะมีปัญหาก็เลยอืมอืมอืมส่วนใหญ่เป็นเรื่องชีวิตคู่หรือว่าเขาเขายังไงเขา อืมอ๋อพ่อเราก็เลยแค้นแล้วเขาเคยไปล่วงเกินพ่อเราบ่อยไหมฮะ อะอย่างมุดลูกพี่อะโดนรังแก ประมาณนั้นแหละ อืม

คือเขาล่วงเกินพ่อเราแล้วเขาก็รังแก่เรา

ก็แค่นั้นค่ะไม่มีอะไรประเด็นมีแค่นี้จริง
เนี่ยฮะก็คือเหมือนกับใครมารังแก่ลูกเรา

รังแก่ลูกสาวพ่อก็เลยแค้นนะครับ
ในขณะที่ชาวบ้านครับแถวนั้นเนี่ยจำนวนไม่น้อยนะ
บอกว่าเออตายได้ก็ดีอุ้ย ตกใจเลยแบบนี้ คือชาวบ้านบอกว่าผู้ตายเนี่ยชอบหาเรื่องกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยฮะ แล้วบางครั้งนะคือชอบเอาปืนไปยิง อ้าว อุ๊ยค่ะ อ๋อ
ในสวนมะพร้าวของคนอื่น
เหมือนกับเอาลูกมะพร้าวเนี่ยเป็นเป้าแล้วทดลองความ แม่นยำเนี่ยนะฮะ เจ้าของสวนมะพร้าวเองอะกลัวไม่กล้าเข้าสวนของตัวเองเพราะกลัวจะถูกลูกหลงไง พอมาถูกยิงตายแบบนี้ค่ะ อืม
สึกว่าเออก็ดีแล้วล่ะเพราะว่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนมานานแล้ว ส่วนทางคดีก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ